คุณผู้ชมครับไปดูกันต่อในพื้นที่เมืองเพชรบุรีค่ะ
หลังจากมีรับแจ้งเหตุว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขาขับรถเก๋ง

เสร็จแล้วกระทั่งพบว่านอนเสียชีวิตปริศนาอยู่บนรถนะคะ

นอนอยู่ท่าขัดสมาธิด้วยนะ เออ
นอนแล้วก็นอนหงายอยู่ฝั่งเบาะคนขับแบบนี้นะคะ
เหตุเกิดในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ

ทีนี้เจ้าที่มีการตรวจสอบก็พบว่ากระจกรอบคันเนี่ยปิดทั้งหมด

แต่ฝั่งคนขับจะมีกระจกแง้มอยู่นิดนึงนะคะ
สภาพของผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นคนขับรถเนี่ยนั่งขัดสมาธิอยู่นอนหงายค่ะ
เบาะก็มีการปรับเอนนอนเครื่องยนต์ดับสนิทนะคะ
ส่วนเกียร์เนี่ยก็มีการใส่เกียร์ว่างไว้อะนะคะ
พอมีการตรวจสอบดูปรากฏว่าไม่พบบาดแผลในร่างกายคนเสียชีวิตแต่อย่างใด
แต่พอตรวจสอบดูในรถแล้วก็พบบัตรประชาชน
ทราบชื่อคนตายคือนายธีรยานอินทบุตรนะคะ
เป็นชาวอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี
แล้วก็ที่สำคัญมีข้อมูลว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาเป็นทนายในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีด้วย
ทีนี้ปรากฏว่ามีการตรวจสอบไปตรวจสอบมาดูรอบรถนะคะคุณผู้ชม
สิ่งที่น่าตกใจเขาบอกว่ามีที่บริเวณที่วางเท้าของคนขับเนี่ย
มีขวดพลาสติกเป็นสีขาวขุ่น
ข้างในขวดเนี่ยจะมีเหล้าขาวผสมน้ำแดง
บรรจุอยู่ผสมกันเต็มขวดนะคะ
แล้วก็มีขวดน้ำมันเบรกที่เปิดฝาไว้อยู่อีกหนึ่งขวด
ทีนี้ฝั่งด้านหลังคนขับเองก็มีกระป๋องเบียร์นะคะ
เป็นกระป๋องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีการดื่มแล้วเนี่ยสองกระป๋อง
ส่วนอีกกระป๋องนึงยังไม่ดื่มก็วางไว้ที่ด้านหลังคนขับเช่นเดียวกัน
เจ้าหน้าที่ก็มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่บริเวณจุดเกิดเหตุดู
ปรากฏว่าช่วง สิบโมงห้าสิบสองนาที
เห็นรถของผู้ตายนี่นะคะ
นี่วงจรปิดนาทีชีวิตสุดท้ายของทนายความคนนี้
เขาขับมาแล้วก็จอดแบบนี้
จอดไว้เสร็จปุ๊บจนกระทั่งหกโมงเย็น
โมงสิบหกนาทีนะคะหกโมงเย็นสิบแปดนาฬิกาสิบหกนาที
ไม่มีใครลงมาจากรถไม่มีใครเดินเข้าเดินออกรถเลย
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมจอดแน่นิ่งแบบนี้
ก็เลยแจ้งตำรวจเข้ามาตรวจสอบ
ทีนี้พอหลังจากตรวจสอบไปมานะคะก็พบว่า
รถคันนี้นะคะก็เป็นรถของทนายคนนี้แหละ

ส่วนต้นสายปลายเหตุเนี่ยเกิดจากอะไรหรือว่าเสียชีวิตเพราะเหตุใด

ส่วนพี่สาวกับพี่ชายที่มาดูศพ
ก็ยังให้ข้อมูลเรื่องของว่าเอ๊ะคนตายเขามีโรคประจำตัวไหม
หรือมีปมขัดแย้งหรือมีปัญหาส่วนตัวครอบครัว

อันนี้ก็ยังให้ข้อมูลไม่ไม่แน่ชัดเท่าไหร่
ก็ต้องมีการตรวจสอบหาสาเหตุการตายอีกครั้งหนึ่งต่อไปค่ะ